ราคาปลาในตลาดของเรากันเลยจ้า
ราคาปลานินวันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ปลาทูนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อเข่ง

แล้วก็ปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
แล้วก็ไปเช็คราคาเนื้อสัตว์กันต่อเลยจ้า
ดูซิวันนี้หมูเนื้อแดงยังคงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ เก้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมเหมือนเดิม
ส่วนเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็คงที่ห้าบาทต่อฟองจ้า
รู้ราคาแล้วเช็คราคาแล้ว
ไปตลาดต่อดีกว่าจะได้ซื้อของไปฝากคุณดาวกับคุณชนะเขาหน่อย
ไม่รู้ว่ามีของอะไรที่น่าสนใจมาฝากสองคนนี้บ้าง
ป้าจ๋ามีอะไรไปฝากคุณชนะบ้างจ๊ะ
น้ำผึ้งอ๋อมีไหมยังเหลือไหม
หมดแล้วเอ้าทำไมหมดเร็ว
คุณชนะเหมาไปแล้วคุณผู้ชม
หมดแล้วงั้นไม่ต้องซื้อฝากแล้วเดี๋ยวซื้อฝากคุณดาว
มีฝรั่งไหมจ้าจะซื้อไปฝากคุณดาวจ้า